อันนี้เป็นภัยสังคมที่ต้องระมัดระวังกันมากนะคะ
สำหรับผู้หญิงที่ต้องเดินทางโดยรถไฟ
จริงเหตุการณ์รถไฟเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นที่เป็นเหตุสะเทือนขวัญมาแล้ว

สองแม่ลูกตีตัวรถไฟไปด้วยกัน
จะไปเยี่ยมตากับยายที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ขึ้นรถไฟก็มันต้องเดินทางข้ามคืนเนาะ

ตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าเธอได้นอนกับลูกสาว
แต่ปรากฏว่าคนตรวจตัวเขาบอกว่าไม่ได้นะ

แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาที่ใหม่ให้
ก็หาที่นอนให้สองแม่ลูกได้นอนคนละเตียง

แต่จริงแล้วจุดประสงค์แอบแฝงก็คือ

เคราะห์ดีมากนะคะที่ ผู้เสียหายเนี่ยดิ้นหลุดมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงวัยยี่สิบแปดคนนึง
ที่เดินทางไปกับลูกสาววัยสิบสองขวบนะคะ
ตั้งใจที่จะขึ้นขบวนรถด่วนจากกรุงเทพ
ไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

ที่สถานีรถไฟสาราธรรมศพกรุงเทพ

แต่นายนัทธนันวีรเกียรติคนตรวจตัวเนี่ย

แต่เดี๋ยวผมจะหาที่นอนที่ว่างให้เอง
สักพักหนึ่งก็กลับมาแจ้งบอกว่า

แจงเครื่องนอนอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสับ
ผ่านไปพักใหญ่เกิดอะไรขึ้น

มาลวนลามแล้วก็ ทำไม่ดีกับ กับหนูกับลูกค่ะ ก็เลย กลัวมาก คือนายนัทธนันคนนั้นนะคะ

แล้วก็รีบวิ่งไปหาลูกสาว

จับตัวนายนัทธนันเลยเป็นพนักงานห้ามล้อและตรวจตั๋ว
พาไปที่สถานีตำรวจที่สพทุ่งสงศ์เลยนะคะ

ต้องแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ด้วยแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
แน่นอนปฏิเสธค่ะบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไร
ผมแค่เอาผ้าห่มไปให้เขาเฉย
เมืองต้นตำรวจก็เลยทำได้แค่เอาตัวไปถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยตัวกลับไป
แต่ว่าตัวผู้เสียหายเธอไม่ยอมความนะคะ

เพราะรถไฟมันคือรถโดยสารสาธารณะ
แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนอื่นได้อีก
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อค้าที่สถานีรถไฟนะคะเขาบอกว่าส่วนตัว
ก็ไม่ได้รู้จักกับทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องสงสัยหรอกเพราะว่าตัวผู้ต้องสงสัยเองเนี่ยเป็นพนักงานที่มากับ
ขบวนรถไฟกรุงเทพไงไม่ใช่ของท้องที่ค่ะก็แต่สังเกตเห็นเหมือนกันว่าตอนผู้เสียหายเดินจากรถไฟลงมาข้างล่างเนี่ยหน้าซีดมาก อ๋อก็พาลงมาไปที่ ตำรวจแล้วตำรวจก็พาไปที่ห้องนู้นหมดแล้ว อืมแต่สีหน้าของพนักงานคนนั้นคือซีดอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม ใช่ใช่น่าจะจริงไม่จริงเขาไม่โวยวายหรอก เบื้องต้นผู้สื่อข่าวเราโทรไปเลยนะคะ
ไปหารักษาการผู้อำนวยการฝ่ายบริการรถโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทย
โดยบอกว่าตอนนี้ผู้บริหารการรถไฟรู้เรื่องแล้ว
ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้วก็สั่งให้นายนัทธนันเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแล้วย้ายไปอยู่ฝ่ายบริการโดยสารก่อน
กว่าจะได้ข้อเท็จจริงยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ